มาต่อกันที่เรื่องของฮือหาเรื่องความฮือหา
ก่อนหน้านี้การแต่งงานบางทีก็เงินเงินอาจจะไม่ถึงนะ

เป็นเรื่องที่เจ้าบ่าวก็คิดหนักเหมือนกัน

ทรัพย์สินราคาแพงทองเทิงเครื่องเพชรเครื่องพลอยเนี่ย

ก่อนหน้านี้เช่าเฉพาะชุดเจ้าบ่าวกับชุดเจ้าสาว
แต่หลังจากนี้ไปคุณจะได้เช่าอีกหลายอย่างเลยนะคะ
มีทั้งรถยนต์รถยนต์จะต้องผูกโบแดงด้วยนะ

ทองคำแท่งทองรูปภัณฑ์ต่าง

รวมถึงเงินที่มันต้องมาเป็นตั้ง
เพื่อเป็นการแสดงความมั่นใจว่า
เราดูแลลูกสาวของครอบครัวคุณได้

แล้วก็ทั้งฝ่ายของญาติเจ้าสาว
แต่ทีนี้ถ้าไม่มีจริงเขาบอกมีให้เช่านะคะ
และตอนนี้เป็นเรื่องฮือฮาในโลกโซเชียลมีเดีย

เขาบอกให้เช่าสินสอดวันแต่งงานจ้ะ
มีทั้งเงินสดทองแท่งและรถเบนท์ส่งตัว

เรื่องเงินนะลูกค้าไม่สามารถแกะแผ่แบร์เงินและทองได้

แผ่แบงค์ใช่ไหม ไม่ได้อันนี้ให้เป็นปึก ใช่ใช่

นอกจากนี้นะคะมีโปรโมชั่นให้ลูกค้า

ก่อนจะมาเป็นกระแสให้เช่าสินสอดในวันแต่งงาน
ก็ได้ให้บริการรถเช่าในวันวิวามาก่อน
ให้คู่บ่าวสาวขับไปจอดหน้างาน

ส่วนที่ให้บริการสินสอดวันแต่งงานนั้นเริ่มทำมา สาม เดือนละ

ต่อยอด การให้บริการ ต่อยอดธุรกิจอ่า
ซึ่งคู่บ่าวสาวต้องทำสัญญาก่อนนะคะ
แล้วก็ต้องยอมรับข้อตกลงก่อนจะมีการให้บริการ

คือไม่ใช่เฉพาะบ่าวสาวมาเซ็นสัญญานะ

รับทราบว่าสินสอดนี้เป็นเพียงพร็อป
เป็นเพียงพร็อพที่นำมาวางในงานเท่านั้น

รวมถึงการครอบครองได้
คู่บ่าวสาวไม่มีสิทธิ์จะมายุ่งเกี่ยวกับสินสอด

เพราะทางบริษัทจะมีทีมงานเป็นคนถือพานสินสอด
และมีการรักษาความปลอดภัยไปให้ โดยลูกค้าไม่ต้องมารับผิดชอบเรื่องสินสอดที่นำไปใช้ในวันงานเลยค่ะ ก็คือมีคนถือมาให้ เรียบร้อยฟังเสียงเจ้าของธุรกิจหน่อยค่ะ ครับ ครับ คำว่าเช่าเนี่ยมันก็ไม่ถูกซะทีเดียว

ค่ะก็เลยเลยบอกว่าเช่าเนี่ยจริงแล้วมันไม่ใช่

ซึ่งในวันงานเราจะมีครบหมดเลย
ก็คือพานเงินพานทอง
พริตตี้ถือพานเงินพานทองนะคะกราบ
แล้วก็ค่าเดินทางของเราทั้งหมดตากล้องด้วย
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยค่าบริการตรงเนี้ยมัน
มันค่อนข้างที่จะแบบ คือเขาเจ้าบ่าวเจ้าสาวจ่ายอย่างอื่นมากกว่า
เจ้าของธุรกิจบอกว่าตอนนี้ทิศทางของธุรกิจเป็นไปด้วยดี
มีคนจองคิวไปจนถึงปีหน้าแล้วนะคะ

สำหรับคู่บ่าวสาวยุคปัจจุบันที่ไม่ต้องไปกู้เงินมาจากที่ไหน
ไม่ต้องจ่ายดอกแพงแต่มีหน้ามีตาเหมือนคู่บ่าวสาวคู่อื่น
ยืนยันว่าหลายคนสงสัยเงินกับทองที่เอามาให้บริการเป็นของจริงหรือเปล่า
บอกแบบนี้นะคะเงินและทองที่เอามาให้บริการเป็นของจริงทั้งหมดเลย
แบงค์ทุกใบเป็นแบงค์ของจริง ของจริง อ่าทองคำแท่ง ของจริงทองรูปพรรณ
ของจริงแบงค์นี่ไม่มีการสอดไส้นะ ไม่มีไม่มีไม่มีนะคะ แต่ไม่สามารถเอามารีวิวได้เหมือนธุรกิจอื่นๆ
ถ้ามารีวิวก็คือเอามาจับมาคลี่ดูเขาบอกรีวิวไม่ได้ และไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ เออ
เพราะถือว่าเป็นการให้เกียรติลูกค้า ครับผมก็สงสัยเอ๊ะมันต้องเกี่ยวข้องกับธุรกิจการ ให้กู้ยืมเงินหรือเปล่า
เกี่ยวกับกฎหมายการให้กู้ยืมหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะฮะ ครับ นั่นสิ ด้านโฆษกกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข

ถึงแล้วต้องไปถามว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ระบุว่าธุรกิจนี้เป็นหนึ่งในธุรกิจที่คาดไม่ถึงว่าจะมีอยู่ในสังคมไทย
เรื่องดังกล่าวอยู่ที่มุมมองและความยินยอมของทั้งสองฝ่าย
บางคนเนี่ยแต่งเพื่อหน้าตาเป็นการต่อยอดทางธุรกิจนะแต่ละคนจุดประสงค์การแต่งงานไม่เหมือนกัน
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวแบบนี้นะฮะ
ส่งไลน์มาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะฮะส่งเฟสมาแสดงความคิดเห็นหน่อยครับ
เรื่องของการเช่าสินสอดเนี่ยนะคะและปัจจุบันไม่มีใครมาคำนึงถึงประเพณีและวัฒนธรรมรากเง่าที่แท้จริงของสินสอดไปแล้วค่ะ
ฟังเสียงโฆษกรมสุขภาพจิตค่ะ
บางทีอาจจะหลงลืมไปว่ารากฐานของเรื่องสินสอดคืออะไร เขาอาจจะไปมองการสินสอดว่ามันเป็นเรื่องของเป็นหน้าเป็นตา
หรือว่ามันอาจจะเป็นรู้สึกว่าอาจจะต้องทัดเทียมกับคนในในชุมชนอย่างเงี้ยการมองสินสอดก็จะต่างไปจากเดิมนะครับ
หลายๆคนก็เลยให้คุณค่าเรื่องของปริมาณ เรื่องของเงินเรื่องของสินสอดเนี่ยเพื่อหน้าตาตัวเองมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของความมั่นคงแล้วนะครับ
ดังนั้นธุรกิจตรงนี้มันก็อาจจะเกิดขึ้นมาเพราะว่าอาจจะคนในสังคมบางบางส่วนเนี่ยก็ต้องการเรื่องความน่าเชื่อถือ หรือว่าความมีหน้ามีตาในสังคม
หลายๆคนก็กังวลว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปมันสะท้อนว่าสังคมเราเนี่ยมันมันเกิดความฟุ้งเฟ้อหรือเปล่า หรืออาจจะเกิดความแบบไม่พอหรือเปล่า
อันนี้ก็คือต้องวิเคราะห์กันเป็นรายบุคคลไปนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะมีที่มาที่ไปหรือวิธีคิดในแต่ละบ้าน
คือโฆษกรมสุขภาพจิตได้บอกว่าคือประเพณีเรื่องของเกี่ยวกับสินสอดเนี่ยตอนนี้เราอาจจะลืมบ้างสำหรับบางคู่นะคะ
เพราะว่าสินสอดนี่เป็นการแสดงความยืนยันต่อครอบครัวของฝ่ายหญิงเนาะว่าฝ่ายชายเนี่ยสามารถดูแลได้ ประมาณนี้นะคะครับ
ด้านนายแพทย์หญิงนฤมลจิตตพัฒนากิจนายแพทย์ชำนาญการบอกว่าในอดีตสินสอดทองมั่นเป็นวัฒนธรรมเพื่อเป็นหลักประกันให้กับฝ่ายหญิงหากฝ่ายชายผิดสัญญาในเรื่องของการแต่งงาน
แต่เมื่อเวลาผ่านไปมีการเปลี่ยนแปลงไปให้คุณค่าของสินสอดทองมั่นว่าเป็นหน้าตาทางสังคม จึงทำให้เกิดความสำคัญ จึงทำให้มีการให้ความสำคัญของการใช้ชีวิตคู่ที่ผิด ประเด็นไปครับ
ก็ลักษณะคล้ายกับที่มีคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาว่ามองเรื่องของสินสอดผิดไปแล้ว
ชีวิตคู่การใช้ชีวิตคู่สำคัญกว่าเรื่องของสินสอด
อย่าคิดถึงแต่เรื่องของหน้าตานะฮะและให้คุณค่ากับทรัพย์สินมากเกินไปคุณผู้ชมบอกป๊าด